ก็ความคืบหน้าในคดีฆาตกรรมนายบิลลี่พรจีรักจงเจริญนะครับ
แก่นำกลุ่มกะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอยนะครับ
ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการออกหมายจับผู้ต้องหามาทั้งหมด สี่ คน
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีนายชัยวัดริมลิขิตอักษร

ตอนนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะนายชัยวัดพร้อมพวกรวมสี่คน

โดยทั้งหมดยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ
ข่าวที่ไทยรัฐวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันนะคะ
สำหรับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ติดตามกับคุณคารินกะมุดโยธิน

นายชัยวัฒน์นะครับยังคงมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองครับ

ขณะเดียวกันยังได้มีการตั้งข้อสังเกตครับ
ว่าคดีที่ตนเองถูกแจ้งข้อหาเป็นคดีฆ่าคนตาย
แต่กลับถูกออกหมายจับโดยศาลอาญาทุจริตครับ
นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
พร้อมพวกรวมสี่คนประกอบด้วยนายบุญแทนบุษราคำ
นายธนเศรษฐ์หรือไพฑูรย์แช่มเทศและนายกฤษณพงศ์จิตเทศ

หลังจากเมื่อวานนี้สารอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลาง
ได้อนุมัติออกหมายจับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
การหายตัวไปของนายพรจีหรือบิลลี่รักจงเจริญ

นำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาหกข้อหาหนักครับ

นายดำรงพิเดชหัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทย
และอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เดินทางมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
พร้อมระบุสั้นๆครับว่ามาให้กำลังใจนายชัยวัฒน์

ทันทีที่นายชัยวัฒน์เดินทางมาถึงได้ให้สัมภาษณ์
แสดงความมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองและพวก

นั่นหมายความว่าตัวเองถูกกล่าวหาว่าทุจริต
ไม่ได้ชี้ว่าตัวเองไปฆ่าใครตาย
โดยหลังจากนี้ขอให้ทุกคนติดตามดูกันต่อไป
ย้ำว่าพร้อมจะสู้สู้เพื่อแผ่นดิน
และไม่คิดจะหลบหนีไปไหนครับ

โดยเฉพาะโลกโซเชียลเนี่ย ทำกันแบบนี้

ผมเรียนเลยว่าวันนี้ผมก็จะมาดูหลักฐาน
แล้วศาล ที่ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
ได้ขอหมายสารอาญาทุจริตประพฤติมิชอบกลาง
ซึ่งเป็นสารที่ชี้ได้ว่าผมทุจริต
ไม่ได้ชี้ว่าผมเป็นคดีอาญาที่ผมไปฆ่าใคร
แต่มูลสารมูลเหตุที่จุงไปในข้อหกข้อเก่าหาเนี่ย
มันจูงไว้ว่าผมเนี่ยไป ไป ทำร้ายร่างกาย

แจ้งเรื่องอะไรเพราะสารทุจริตเนี่ย

เพราะสารอาญาไม่ได้ออกออกหมายจับผม
ผมเรียนเลยว่าวันนี้ต้องขอความเป็นธรรมกับสื่อ
ดูไปเรื่อยๆครับว่าข้อมูลที่มีอยู่ทุกวันนี้
แม้กระทั่งถังเดี๋ยวค่อยว่ากัน

จากนั้นผู้ต้องหาทั้งสี่คนครับเข้ามอบตัวต่อพันตำรวจโทเชนกาญจนาปัต
ผู้อำนวยการกองปฏิบัติการคดีพิเศษภาคในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษครับ
สำหรับคดีที่เกิดขึ้นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาต่อผู้ต้องหาประกอบด้วย
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต
ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นจนปราศจากเสรีภาพในร่างกายนั่นหมายถึงความตายครับ
ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้ผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะเป็นทรัพย์สินและมีอาวุธติดตัวมาขู่เข็น
ร่วมกันปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ร่วมกันโดยทุจริตเพื่ออำพรางคดีกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมครับ
นอกจากนี้ครับยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายในหลายมาตรา
รวมทั้งความผิดที่สำนักคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ
หรือปปทได้ไต่สวนมูลความผิดแล้วครับ
ได้เข้าตรวจค้นบ้านไร่ชัยราชพฤกษ์ของนายชัยวัฒน์ครับ
เพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมมาประกอบในคดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ ซึ่งล่าสุดนะฮะที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานนะครับ
แล้วก็บอกว่ามีการตรวจค้นที่บ้านไร่ชัยราชพฤกษ
พี่ชายบ้านของพี่ชายของนายชัยวัด
เพราะว่าอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษออกมาเปิดเผยเอง

ต้องการเข้าไปหาพยาหลักฐานเศษซากรถจักรยานยนต์ของนายบิลลี่
กลุ่มผู้ต้องหาอาจจะนำไปทิ้งไว้
ในบ่อน้ำลึกในบริเวณดังกล่าวด้วยนะครับ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อเพราะว่านายชัยวัดตัดเพาะ
ว่าเขาตกเป็นจำเลยของสังคม
ตกเป็นจำเลยในโลกโซเชียลแทบจะไม่มีที่ยืนนะครับ